ก็คงจะวันนี้คงจะ เอ่อเล่าถึงที่มาที่ไปและสถานการณ์ณเวลานี้
ผมเข้าใจว่านักข่าวก็ สนใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้อยู่
คุณน้ำตาลเมื่อวาน ทางศิริราชเองได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร
ตั้งแต่เมื่อวานตอนเวลาประมาณแปดนาฬิกา
ห้านาที นะครับว่า ว่าคุณน้ำตาล มีอาการมีเลือดออก

มีการกู้ชีพถึงสองครั้ง
ทั้งที่บ้านกับที่โรงพยาบาลจังหวัดสมุทรสาคร
สถานการณ์ในเวลานั้นเดี๋ยวอาจารย์ ปรัญญาคงจะเล่าให้ฟัง
ต้องเดินทางไปทำที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเพื่อให้การเคลื่อนย้ายสามารถเคลื่อนย้าย
ก็มีการให้ยา มีการปรับเปลี่ยนยา แล้วก็ให้เครื่องเอคโมดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
มีการแก้ไขความไม่สมดุลของสารต่างๆในกระแสเลือดอยู่ในระดับหนึ่ง
ซึ่งในช่วงต้นตลอดเวลาของเมื่อวานนั้นสภาพคนไข้ยังไม่พร้อมพอที่จะไปตรวจอะไรเพิ่มเติม
ว่าถ้าชีพจรทุกอย่างยังไม่ดีการเคลื่อนย้ายคนไข้ไปตรวจอะไรต่างๆก็จะเป็นอันตราย
แต่หลังจากที่ดำเนินการไประยะเวลาหนึ่ง เมื่อวานตอนค่ำๆชีพจรต่างๆก็เริ่มดีขึ้น
สัญญาณชีพต่างๆก็เริ่มคงที่เลือดที่ออกเลือดที่ออกมาในท่อหายใจนั้นเราก็ไม่เห็นละ
ไปทำการตรวจเพิ่มเติม โดยการไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทั้งที่ปอด กับทั้งที่สมอง
เนื่องจากในเวลานี้เนี่ยสภาพ ก่อนหน้านี้เกล็ดเลือดที่ต่ำลง
สารที่ทำให้เลือดแข็งตัวลดลงว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสมองหรือเปล่า
เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำส่วนเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่ปอด
เพื่อต้องการจะดูว่ามีรอยโรคอะไรหรือเปล่าที่เป็นสาเหตุของเลือดออก
ผลการตรวจเช้านี้ก็สรุปมาว่าขณะนี้สมองมีอาการบวมมาก
มีการบวมค่อนข้างมากทีเดียว ไม่มีเลือดออกอะไรในสมองที่เห็น
ขณะเดียวกันในปอดมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะเป็นปอดที่เกิดขึ้น
เนื่องจากการที่หัวใจหยุดเต้นการขาดเลือดเป็นสมองที่เป็นปอดที่เกิดจากเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น

ก็ตอนนี้ให้ยาอยู่แล้วก็กำลัง
แก้ไขอยู่ อันที่สองตัว เอ็กโม ที่ใช้อยู่ขณะนี้
ที่ออกตอนนี้ไม่เห็นแต่เนื่องจากเรายัง

ความเหมือนกันเพราะเมื่อไหร่ที่สมองบวม
นะครับว่าคนทุกคนเมื่อไหร่ที่หัวใจหยุดเต้น
ขาดขาดเลือดไปเลี้ยงขาดออกซิเจนไปเนี่ยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในสมองคือการบวมน้ำ
การบวมน้ำเหล่านี้มันจะเป็นมากขึ้นถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะเริ่มค่อยๆลดลง
เราจะประเมินว่าตกลงสมองยังทำงานเป็นยังไงอยู่บ้าง

เดี๋ยวอาจารย์ปรัญญาจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า
ตามที่ไปสมุทรสาครนั้นเป็นอย่างไร

อยู่ปอดและหัวใจ เครื่องนี้ก็มีหน้าที่ทำงานแทนหัวใจและปอด
ในกรณีของคุณน้ำตาล เท่าที่ประเมินปัญหาใหญ่อยู่ที่ปอด
เหตุผลเพราะว่าเลือดที่ไหลขึ้นมาเนี่ยลงไปอุดหลอดลมทั้งสองข้าง
เสียจนไม่สามารถจะแลกเป็นอากาศได้
ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องนำเอาเลือดจากร่างกายเป็นน้ำตาลออกมาแลกเปลี่ยนอากาศข้างนอกนะครับ
แลกเปลี่ยนอากาศคือเอาออกซิเจนเข้าไปเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
แต่ตรงๆก็คือว่าปอดเทียม
แต่ว่าเพื่อความเข้าใจเราก็จะใช้คำว่าเครื่องพยุงปอดและหัวใจ
ในกรณีคุณน้ำตาลเครื่องนี้ทำหน้าที่แทนปอดอย่างเดียว
ส่วนหัวใจนั้นอยู่ได้ด้วยยากระตุ้นนะครับ
เมื่อไปถึงที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ก็พบว่า อย่างแรกคือคุณน้ำตาล ยังมีภาวะเป็นกรดในเลือดสูง
บวกกับ แก๊สที่เป็นของเสียของร่างกายไม่สามารถขับออกได้เลยนะครับ
ค่าปกติจะอยู่ประมาณ สี่สิบ ของคุณน้ำตาลอยู่ประมาณ
นะครับ ดังนั้นเราก็เลยพิจารณาว่าจำเป็นจะต้องใช้เครื่องนี้เพื่อจะนำเลือดออกมา ฟอก
เป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆโรงพยาบาลรัฐบาลใหญ่ๆโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยเท่านั้น
ก็เลยตัดสินใจย้ายดำเนินการมาที่ หอผู้ป่วยหน้าเจ็ดหนึ่งนะครับ
ซึ่งตอนนั้นก็ได้รับความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ กับทีมงาน
พอย้ายมาถึงที่นี่เราถึงได้เริ่มทำการ ปรับยา
นะครับ เพราะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ยความดันของน้ำตาลก็ยังขึ้นลงนะครับอยู่ตลอดเวลา
ก็ต้องแก้ไขทุกอย่างนะครับจนกระทั่งตอนนี้เมื่อเช้าเนี่ยพอทุกอย่างนิ่ง
เราจึง เริ่มทำการตรวจวินิจฉัยว่าจุดที่เลือดออกมาจากไหน
ซึ่งก็ยังไม่พบนะครับ ที่ท่านคณบดีกล่าวแล้วก็สมองกระทบกระเทือนมากน้อยแค่ไหน
แต่ถ้าจากการตรวจร่างกายตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ตอบสนอง
ผมเนี่ย แล้วเมื่อกี้ผมได้คุยกับคุณแม่ของคุณน้ำตาล
ผมต้องขอความกรุณานักข่าวนิดนึง

สองวันก่อนหน้านี้ปกติก็เกิดแบบเนี้ย

ถ้าไม่ว่ากันนะ ทางศิริราชจะรายงานให้ทราบ นะ

ท่านตอนนี้ ผมอยากให้ท่านได้พัก
เดี๋ยวจะตรวจไปอีกคน
ก็จะไม่ดีดีไหม

ทางศิริราชคงจะรายงานความก้าวหน้า

ทางญาติ เรา
ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดเราก็ถาม
นั่นรู้สึกยังไงครับผม
โอเคนะครับมีคำถามอะไรไหมครับเชิญ คือหมายความอย่างนี้
เวลามีเลือดออกแบบนี้เราพยายามหาโรคพวกนี้เป็นสิ่งที่เจอน้อยมาก เจอไม่บ่อย
ไม่อยากเรียกว่าหนึ่งในล้านคือมันเจอน้อยมากเหมือนกัน
เพราะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าโรคอะไรเราไม่สามารถบอกกันทีได้
แต่ว่าไอ้ที่เราเจอบ่อยเช่นเส้นเลือดที่ผิดปกติที่เป็นก้อนจนเรามองไม่เห็นเนี่ยวันนี้ไม่เห็น
เราไม่เห็นเรารู้อย่างเดียวเลือดที่ออกออกมาเยอะเนี่ยเราตรงไปตรงมาคือเส้นเลือดมันใด
แต่เส้นเลือดจากไหนตอนนี้ยังไม่รู้แม่ทัพตรงไหนตอนนี้เรายังบอกไม่ได้
รู้อย่างเดียวมันออกแต่มันไหลเข้าไปในระบบ ท่อหลอดลมต่างๆเหล่านี้ทำให้เลือดทำให้แก๊ส exchange ไม่เกิด
ถ้าต้องบอกอย่างนี้ ถ้าเราประคับประคองในช่วงตรงนี้ สมองยุบตัวลง แล้วพบว่าการทำงานของสมอง
สามารถประเมินได้อย่างเต็มที่ขั้นตอนต่อไปถ้าคนไข้ผ่านพ้นระยะวิกฤตตรงนี้ไป
เช่นเลือดไม่ออกในช่วงวิกฤตตอนนี้เนี่ยนะเราคงต้องไปสู่ขั้นตอนที่จะไปดูต่อว่าเราจะสืบค้นอะไร
ที่จะไปดูว่าอะไรเป็นจุดที่เลือดออก แล้วจุดตรงนั้นเราสามารถรักษา
คือการรักษาจุดเลือดออกเนี่ยมันทำได้ทั้งไม่ต้องผ่าตัดก็ได้ เรามีวิธีการใส่สาย
วันนี้สัญญาณชีพคงที่แล้ว นะ
วันนี้ในเวลานี้เนี่ยเราไม่เห็นเลือดออกมาในท่อทางเดินหายใจ
ถ้าไม่มีเราก็ยังสามารถถึงแม้ตอนนี้เลือดถูกฟอกโดยโดยเครื่องอยู่ข้างนอก
แต่การที่มีเลือดออกมาแล้วเราก็หวังว่าปอดจะกลับมาทำงาน
ผมไม่อยากให้ คาดการณ์อะไรในเชิงบวกมากเกินไป
แต่ก็ไม่อยากพูดในแง่ว่าเชิงลบนะ
ตอนนี้ผมคิดว่าวันต่อวันเราก็ตามอยู่เฝ้าระวังในสิ่งที่เราเฝ้าระวังอยู่
จริง ลักษณะแบบนี้ เป๊ะเลยเนี่ยไม่เคยเจอครับ
แต่ลักษณะเช่นอาการไอเป็นเลือดมากๆอันนี้เคยเจอ
อาเจียนเป็นเลือดมากๆเคยเจอครับ
แต่ว่าเอาแบบภาพรวมนี้เลยคือเลือดออกเข้ามาในหลอดลมทั้งสองข้าง
จนกระทั่งต้องใช้เครื่องเอคโมมาช่วยหรือถ้าถามตอบตรงข้าม
แต่ถามว่าเคยใส่ ECMO ในไข้ที่เป็นอาการแบบนี้ไหมไม่เคยครับ ครับ
คือมันก็แบ่งเป็นส่วนว่าปอดรอฟื้นตัวจากการที่เขาสำลักเลือดทั้งสองข้าง

ทำลายมากน้อยแค่ไหนณตอนนี้เราสรุปไม่ได้ ตอนนี้เรารู้อย่างบวมขนาดเนี้ยต่อให้สมองดีนี่นะช่วงบวมแบบนี้ก็ไม่รู้ตัวหรอก
มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอาจจะต้องคุยตอนต้นนิดหนึ่งเพราะว่า

กับเอ๊ะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่า

เลือดที่จะออกเกิดขึ้นมักจะสัมพันธ์กับ
การที่เกล็ดเลือดต่ำหรือเกล็ดเลือดไม่ทำงานแล้ว
ทั่วไปถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะไม่ออกจุดเดียวเราจะเห็นเลือดออกที่อื่นเช่นที่ผิวหนังซึ่งกรณีนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะนะครับผมอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อาจารย์คะภาวะเส้นเลือดเปราะบางในลักษณะ เกิดขึ้นบ่อย เส้นเลือดเปราะบาง คืออย่างที่ว่าเนี่ย
ใครบางคนในห้องนี้ อาจจะมีอยู่ เพียงแต่อยู่ในอวัยวะใดที่เราไม่รู้แล้วมันไม่ได้ก่อเรื่อง
นึกออกไหมเอาพูดง่ายๆก็เหมือนกับปานแดงที่ผิวหนัง
ปานแดงที่ผิวหนังก็คือเส้นเลือดที่ผิดปกติ
เผอิญอยู่ตำแหน่งที่เรามองเห็น
และปานแดงที่ผิวหนังเราไม่ค่อยกลัวเพราะหนังหนา
โอกาสที่เลือดจะออกมามันยากออกมาแล้วก็เอามือกด
แต่สำคัญสิ่งที่อยู่ในอวัยวะตัวเราเนี่ย
แต่ไม่เคยเกิดเรื่องขึ้นวันไม่ดีคืนไม่ดี
มันเกิดแตกเผอิญมาอยู่ใกล้กับตรงที่เป็นท่อ

ผมยกตัวอย่างคนบางคนมีหลอดเลือดแบบนี้ในตับ ในกรณีแบบนี้เราก็ไม่ค่อยกลัว
เพราะว่าสมมติมันจะเริ่มแตกแต่เนื้อตับมันแข็ง เนื้อตับคนเราเนี่ยมันก็กดไปในตัว
ก็เหมือนเราเอามือกดมันก็หยุดได้แต่เผอิญกรณีเลือดเข้ามาอยู่ในท่อหลอดลม
คำตอบคือจนถึงณวันนี้คงไม่มีตัวเลขที่สามารถบอกได้
อุบัติการว่าไอ้หลอดเลือดขวางๆแบบนี้มีมากน้อยแค่ไหนเพราะ
แต่คนปกติที่เดินไปเดินมาอาจจะมีอยู่นะแต่ไม่ก่อเรื่อง

ก็ คือถ้าพูดก็ได้แต่คาดการณ์ว่าอาจจะ
ก็บอกได้แบบนั้นเท่านั้นนี่พูดจริงๆเพราะว่า
แต่เดิมที่ผ่านมาคนบางคนเลือดกำเดาออกบ่อยๆเพราะ
ยกตัวอย่างเช่นอยู่ในพื้นที่อากาศแห้ง เยื่อบุแห้งก็เกิดเลือดกำเดาออกได้
คนบางคนสัมพันธ์กับการขาดวิตามินบางอย่างก็เลือดกำเดาออกได้
เผอิญช่วงที่กำเดาออกที่ผ่านมาเราไม่ได้เข้าใจว่าอาจจะคงไม่ได้มีการตรวจหรอก
ว่าเป็นจากอะไร หรือตรวจแล้วอาจจะไม่เจออะไรด้วยซ้ำมันออกแล้วมันก็หยุด
อีกอย่างหนึ่งพบว่าไม่มีความสัมพันธ์โดยตรง
ของหลอดเลือดที่ผิดปกติที่อยู่ในอวัยวะลึกๆเออ
กับสิ่งที่ปรากฏตามผิวหนังข้างนอกหรือเยื่อบุข้างนอก
งั้นคงไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้
แสดงว่าจุดที่มันเกิดน่าจะเป็นจุดที่ไม่ได้พบบ่อย
ในบางโรคที่มีจุดที่เราพบบ่อย
หยุดเองครับตรงนี้หยุดพอเราปฐมพยาบาลก็หยุดเอง
แม่หมอเป็นความรู้ของทั่วไปถ้าเกิดลักษณะแบบนี้คือทำการปฐมพยาบาลหรือว่าดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อน
คือเนื่องจากพบไม่บ่อยนะครับ ก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่า
ถือว่าถือว่าดีมาก คือหนึ่งก็คือตั้งสติ
ถ้าเรามัวแต่เสียเวลาช่วยเนี่ย ก็จะมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยกว่าหรือมีผู้ที่เชี่ยวชาญกว่า
คุณแม่เขารีบตามคนมาช่วย แล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นจนกระทั่งรถมารับ
เพราะฉะนั้นก็หลักการเดียวกันถ้าเกิดอะไรที่มันรุนแรง
รีบตาม คนมาช่วย
ตาม รถพยาบาลนะติดต่อห้องฉุกเฉินทันที
และเลือกที่ที่ใกล้บ้านที่สุดเผอิญว่า
ก็อยู่ห่างจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร ห้าร้อย เมตร
ถ้าเกิดเขานึกอยากจะมาศิริราชเลย
หรือว่าไปโรงพยาบาลเอกชน

ก็ก็อาจจะมีผลออกมาแตกต่างกันได้
แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องตลอดเลยนะครับ
ที่มีประสบการณ์เจอมากกว่าหนึ่งหรือสองเคสด้วยซ้ำ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือใช้เหตุใช้ผลในการดำเนินการตอนนี้
นะแล้วก็อย่างที่อาจารย์ปรัญญาเล่าให้ฟังเนี่ย
คุณแม่ก็ดำเนินการตอนต้นถูกแล้ว
ทำยังไงทำให้อากาศเข้าไปให้เร็วที่สุด
ทำยังไงซึ่งทำด้วยตัวเองไม่ได้แน่ไปแล้วเรื่องเหล่านี้
ส่งเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านที่สุดดีแล้ว
แล้วก็โดยระบบของประเทศไทยเวลาเนี้ย
ทันทีส่งไปถึงทางโรงพยาบาลเขาจะรีบประเมินทันที
เขาดูแลต่อได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็จะรีบประสานงานมา งั้น
ย้ายคนไข้ยังไม่ได้แต่เราเคลื่อนหมอได้

ทำแบบนี้อย่าลืมมันไม่มีสัญญาณ
เตือนไง อยู่กับทุกแบบเนี้ยใครจะไปรู้ เอาไหม เราเป็นความรู้นะคะ แล้วอย่างอาการปอดแตกแบบนี้มันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง ปอดแตกนี่ คือจริงๆเรื่องปอดแตกเราไม่ได้พูดถึงเลยนะครับ
แต่ว่า ทาง

ก็คือมีลมรั่วจากปอดมาอยู่ใน เยื่อหุ้มปอดนะครับ
ทำให้ปอดยุบจำเป็นต้องใส่สายระบายลม
ก่อนหน้าที่ผมจะไปพบคุณน้ำตาลนะครับ
คิดคาดว่าปอดแตกเกิดจากการที่ ใส่ท่อหายใจ
เราจะต้องพยายามบีบเพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปในปอด
แต่เนื่องจากว่ามีเลือดอยู่ในนั้นเยอะ
ทำให้ความดันในปอดเนี่ยมันขึ้นสูงมาก
ก็เหมือนลูกโป่งพอมันสูงเกินไปนะครับมันก็แตกได้ นะครับ
จริงสิ่งนี้ก็ไม่ได้พบไม่บ่อย พบไม่บ่อย
ก็คือผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจและต้องใช้แรงดันสูงมากๆ
เพื่อจะขับออกซิเจนให้มันผ่านเข้าไปในร่างกายได้
บางครั้งสูงเกินไปก็ทำให้ปอดเนี่ยอาจจะแตกเป็นรูเล็กๆ

ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่ในในสำหรับกรณีนี้ไม่ใช่ภาวะรุนแรงอะไร
ใส่ท่อระบายลมก็เรียบร้อยดีครับ เอานะ
วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวในเบื้องต้นให้ทราบสถานการณ์
ตอนนี้นะครับและทางศิริราชคงจะแจ้งความก้าวหน้าให้ทราบ